ชาวเชียงรายเป็นอย่างไรกันบ้างครับ หายใจกันออกหรือเปล่า ผมแนะนำนะ อืม
อย่าเพิ่งออกจากนอกบ้านเลยตอนนี้ พยายามอยู่ในร่มไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าข้าง นอก ใช่ ค่ะ
เนี่ยฝุ่นควันมลพิษเยอะเหลือเกินคุณผู้ชมไปดูคุณภาพอากาศซะหน่อย
อยู่ในเกณฑ์อันตรายแล้วครับ นี่ฮะมันสีม่วงๆแบบนี้แล้ว ค่ะ

ช่วงเช้าวันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อวานก็ถือว่าดีขึ้น
คุณแม่ท่านหนึ่งโพสต์รูปนี้คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
เป็นเตียงนอนนะเป็นที่นอนของคุณลูกแล้วมีฝุ่นเขม่าขี้เท่าปลิวลงมา
ปลิวลงมาแล้วก็มาตกลงบนที่นอนของลูกเธอบอกเธอเจอแบบนี้ทุกวัน
ทั้งที่แถวบ้าน ไม่ได้มีการเผาด้วย
หลายคนก็มาคอมเมนต์ต่อๆกันว่าเจอเหมือนกันทั้งทั้งที่ห้องเนี่ยปิดอย่างมิดชิดเลยนะ
แต่ก็จะเจอฝุ่นมลพิษควันเขม่าแบบนี้เข้ามา
ตอนกลางวันเนี่ยอาจจะไม่เห็นการลอยตัวของฝุ่นครับ
กลางคืนแล้วก็ส่องไฟฉายขึ้นไป จะเห็นเลยว่า ฝุ่นควันนี่ลอยฟุ้งกระจายในอากาศจำนวนมากเลย
คนสงสัยว่าฝุ่นพิษเหล่านี้มาจากไหนครับ
ไปฟังหัวหน้า พรรคก้าวไกลครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
การเกษตรพันธสัญญาในประเทศเพื่อนบ้านครับที่มีกลุ่มทุนใหญ่ของไทยเนี่ยอยู่เบื้องหลัง
โดยเฉพาะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาถูกครับ ที่มีการนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน ค่ะ
ก็มีเมียนมาลาวกัมพูชานำเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปี
ล่าสุดมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียว
คุณพิธายังบอกอีกว่าวิธีแก้ปัญหาทางเดียวคือรัฐบาล ต้องกล้าจัดการกับกลุ่มทุนครับ

ใช่ฮะขณะเดียวกันต้องให้ความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในการดับไฟป่าด้วย
นอกจากนี้จะต้องเปิดให้ประชาชนร้องเรียนหรือฟ้องร้องบริษัท
หรือผู้ที่รับซื้อผลผลิตที่มีส่วนในการเผาป่าด้วย
อันนี้เป็นมุมมองของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล
ซึ่งไปสอดคล้องกับนางสาวรจเรขกันตรีสมบัติครับ
เป็นชาวแม่สายที่ ร้องขอให้รัฐบาลจัดการปัญหาฝุ่นควันอย่างจริงจัง

ไม่ได้แก้ปัญหามาที่เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบนี้ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะอยากให้ดูสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอแม่สายวันนี้หน่อย
เป็นยังไงบ้างวันนี้เนี่ยเรื่องของของฝุ่นควัน
อันนี้นี่เอาให้ดูนี่คือตอนที่ส่องไฟใช่ไหม

ฝุ่นควันเนี่ยก็ยังปกคลุมทั่วเมือง
แล้วมีคนเนี่ยจะต้องไปหาหมอค่ะ
ไปหาหมอเพราะว่าเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ
ไปที่โรงพยาบาลแม่สายกันเพียบเลยนะคะ
ส่วนโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ยก็ต้องประกาศ
เลื่อนนัดผู้ป่วยออกไปจนกว่าสถานการณ์ฝุ่นพิษมันจะดีขึ้น
แล้วดังนั้นค่ะล่าสุดกองทัพอากาศเองเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ก็มีการส่งเครื่องบินลำเลียงโปรยละอองน้ำในพื้นที่
ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายเป็นการบรรเทาปัญหาฝุ่นด้วยนะคะ
ครับโอ้โหนี่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำแนวกันไฟนี่แหละฮะ
ตอนที่มีการบินโปรยละอองน้ำในพื้นที่ตำบลแม่ยาวนี่ครับ
สถานการณ์วิกฤตที่คนในจังหวัดต้องเผชิญอยู่เนี่ย
คนก็ตั้งคำขวัญใหม่เลยนะให้กับทางจังหวัดเชียงราย
ก็คือแบบเดิมคือเหนือสุดในสยามชายแดนสามแผ่นดิน
ถิ่นวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าพระธาตุดอยตุง
แต่แบบใหม่คือเหนือสุดในสยามหมอกควันสามแผ่นดิน
ถิ่นวัฒนธรรมเผาป่า แสบหูแสบตานครเจียงไฮ้ โอ้
นี่ฮะก็ชาวเน็ตยังพอมีอารมณ์ขันได้บ้างนะครับ

ส่วนที่เชียงใหม่สถานการณ์ฝุ่นควันก็น่าห่วงไม่แพ้กันครับ

ของเดิมคือดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่า
บุพชาติล้วนงามตานามล้ำค่านครพิงค์
อันใหม่เนี่ยเป็นดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเผาป่า
ผ่อตางใดก็แสบตา บ่าไหวละก้านครพิง โอ้